สิ่งที่มันเครียดมากกว่านั้นคือพออยู่บ้านบางคนไม่ได้อยู่บ้านนะ
แต่ค่าไฟมันแพงเหลือเกิน งงไหม
มันเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวบางคนเจอไปเป็นหมื่นก็มี
ใช่ ก็มีคำถามว่ามันแพงเพราะอะไร
คือเขางงมากว่าตอนแรกที่ออกมาบอกว่าดีใจจังเลย

ไหลมาฮือรถไปจริงหรือเปล่า?
ลดค่าไฟสามเปอร์เซ็นต์กับได้ค่าประกันค่าไฟคืนมา
แต่ทั้งหมดนั้นยังไม่พอจ่ายค่าไฟที่พุ่งขึ้นมา
บางคนเจอเป็นหมื่นแล้วบางคนบอกว่าไปเจอตัวเลข
เหมือนมีการจดตัวเลขมิเตอร์ไฟผิด
และเพิ่มมาเป็นร้อยหน่วย เออเอามาดูทีละเรื่องกันก่อน ใช่ค่ะ

ดาราเขาก็เจอเหมือนกันเนี่ยเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลตอนนี้ค่ะ
น้ำค่าไฟพุ่งกระฉูดมีการวิภาควิจารณ์อย่างหนักนะฮะ
ล่าสุดคุณมิคบรมวุฒินะสามีคุณเบ้นพรชิตา

ค่าไฟเดือนนี้หมื่นหกกว่า
บ้านชั้นเดียวนะเป็นลมใครค่าไฟขึ้นบ้างครับ

บ้านชั้นเดียวทำไมขึ้นทีมา หกพัน บาทนะฮะ
มีเพื่อนดาราเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะ

คนนั้นก็ขึ้นคนนี้ก็ขึ้นคุณทาทายังก็ขึ้นคุณเอ็มอภินันก็ขึ้น
คุณหนูเล็กก่อนบายก็ขึ้นพี่แหม่มสุริวิพาก็ขึ้นโอ้ยโดนตามกัน
ซึ่งจากการสอบถามคุณมิกก็บอกว่าปกติค่าไฟเขาน่ะ
เขาก็ใช้กันปกติ แปดพัน เก้าพัน เปิดทุกอย่างเหมือนกัน
เดือนนี้มันพุ่งขึ้นไปสองเท่าเป็นหมื่นหกตกใจมาก
เพราะใช้ไฟไม่ต่างจากเดิมนะแล้วก็มีการติดต่อไปการไฟฟ้านครหลวงไปตรวจสอบ
เช่นเดียวกันกับคุณเปิ้ลไอรินก็เจอปัญหาเหมือนกัน
เธอโพสต์บินค่าน้ำค่าไฟเปรียบเทียบให้ดูว่าเดือนก่อนกับเดือนนี้มันเป็นยังไง
ล่าสุดมันเพิ่มมาสองเท่าเช่นเดียวกันโอ้โหนะฮะ
ค่าไฟปกติ สองพัน กว่าบาทก็ถือว่าเยอะแล้ว

นั่นน่ะสิค่าไฟยังพอเข้าใจได้ว่า

บอกว่าเอ๊ะท่อรั่วหรือเปล่าที่วาวมันซึมไหมหรือยังไงก็ตามที
ส่วนการไฟฟ้านครหลวงกำลังดำเนินการตรวจสอบอยู่นะครับ
มันมีเพจหนึ่งเขาชื่อเพจว่า
โทษชีวิตพนักงานไฟฟ้า
เขาพยายามจะออกมาอธิบายถึงเรื่องของปัญหาค่าไฟแพงขึ้น

เขาบอกว่าส่วนหนึ่งมันเป็นการคิดค่าไฟแบบ

ยิ่งคุณใช้ไฟเยอะหน่วยมันเยอะค่าไฟมันจะคิดแพงขึ้น
อธิบายง่ายถ้าคุณใช้ไฟตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย
จ่ายราคาหน่วยละสามบาทยี่สิบสตางค์
แต่ถ้าเกิดคุณใช้ไฟมากกว่านั้นตามหน้าจอ
ค่าไฟหน่วยหนึ่งจะแพงขึ้นเป็นสี่บาทยี่สิบสตางค์

แล้วก็ถ้าเกิดคุณใช้ไฟมากขึ้นไปเป็นสี่ร้อยหน่วยขึ้นไป
มันจะอยู่ที่หน่วยละสี่บาทสี่สตางค์
มันก็จะทบทบอันนี้เข้าใจ
แต่ประเด็นคือคนบอกว่าฉันไม่ได้ใช้ไฟแพงขึ้น

คือเขาพยายามคำนวณแล้วอะค่ะว่าคนอยู่บ้านเยอะขึ้นก็จริง

แต่ว่ามันจะขึ้นเป็นห้าเท่าเป็นสี่เท่าแบบนี้เลยเหรอ?
อันนี้มันแปลกใจมันแปลกใจนะฮะ

เปรียบเทียบให้เห็นตัวเลขการใช้ไฟในในบินเนี่ย
เลขครั้งหลังการใช้ไฟเนี่ย
คุณ สี่หมื่น กว่าหน่วย สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสิบสี่ หน่วย แต่ที่หม้อแปลงมันปรากฏคือ
เท่านั้นนะ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ หน่วยนะฮะซึ่งซึ่งหมายความว่ามันคิดเกินไปประมาณสักสองร้อยกว่าหน่วยไหมร้อย สองร้อยกว่าหน่วยนะ
เขาบอกว่ามันเกินไป๑๔๐หน่วยเลยนะมันยังไงกันเนี่ย
ดู๓ตัวหลังก็พอหก เจ็ด สี่ใช่ไหมคะ
ระบุด้วยว่าที่บ่นว่าค่าไฟแพงขึ้นผิดปกติเนี่ย
กรณีผู้ใช้ไฟรายนี้ถูกการไฟฟ้าโกงอย่างแน่นอน
ว่าถูกโกงหรือเปล่าพร้อมแนะนำว่าไปตรวจสอบไปตรวจสอบ
ให้การไฟฟ้าไปตรวจสอบแล้วขอดูเอกสารในการจดว่ามันตรงกันหรือเปล่า
มันจดเกินหรือเปล่าหรืออย่างไรก็ตามที
ใครมีปัญหาเรื่องนี้ส่งมาบอกหน้าจอกันได้
คือมีคนอธิบายนะคะว่าด้วยความที่ช่วงนี้อากาศร้อน
การทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะเปิดเท่าเดิม
แต่ถ้าอากาศมันร้อนมากเนี่ยอย่างแอร์อะไรอย่างนี้มันจะทำงานหนักกว่าปกติ
เพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิเย็นลงให้เร็วที่สุด
มันก็จะใช้กำลังไฟมากกว่าปกติ
แต่ก็อีกอะค่ะบ้านเราไม่ได้ร้อน สี่สิบสอง องศาปีนี้ปีแรกไง

แล้วมันมีพนักงานการไฟฟ้าพยายามอธิบายไปในในโซเชียลเหมือนกัน
บอกว่าถ้าบ้านคุณมีแอร์คอมเพรสเซอร์พัดลมไอน้ำต่างเหล่านี้
แล้วก็เครื่องฟอกอากาศตู้เย็นทั้งหมด
ถ้าเกิดมีในบ้านหลังเดียวมันจะแพงขึ้น
คือมันกินไฟมันคือมันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟในบ้าน
แต่ก็นั่นแหละต้องลองตรวจสอบให้ดีเดี๋ยวรอฟังด้วยว่าเขาประชุมออกมาแล้วเนี่ย
มีมาตราการยังไงมีคำชี้แจงอะไรยังไง
น่าจะใกล้แถลงข่าวแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง